วันเกิดปุ้ยจะมาก่อนเราสองคนนะ
เดี๋ยวผมสั่งเค้กให้ปอนด์หนึ่ง
แปลกและแตกต่างนะ เค้กหวานพี่ไม่ค่อยกิน
ผมว่าอันนี้ปุ้ยกินคนเดียวก็น่าจะไม่พอ

เอากะเพรารวมมิตรอย่างนี้เลยสักหนึ่งปอนด

มีไข่มีปลาหมึกมี กะเพรา หมู สับ เออไอเดียดี อะ

ผมว่ากินกันแฮปปี้ทั้งเจ้าของวันเกิดและคนที่ไป
เป็นขนม หรือเอาฝั่งขวาไหมซีฟู้ดซีฟู้ด ชอบซีฟู้ดอะมีกั้งด้วยมีปลาหมึกด้วย มีปูด้วย เฮ้ยสั่งเลยได้ไหมอะไม่ต้องถึงวันเกิดอะก๊อฟ มีกั้งแบบโอ้โห เฮ้ยฟินนะ ลูกไข่หมึกดิ ผมว่าเจ้าของวันเกิดได้ป

มันคือแบบของขาวมาทำเป็นเค้กแบบนี้น่ากินมากร้าน
นี้ชื่อว่าอ้วนเป็นหมู นะร้านมีเมนูมากมายครับมีเมนูที่แปลกแหวกแนวออกมาเนี่ยครับคุณผู้ชมสะดุด
ตาคือเค้กกะเพราครับหนึ่งก้อนกินได้สี่คน ลูกค้า
ชอบสั่งไปเซอร์ไพรส์วันเกิดนะฮะเค้กกะเพราเริ่มต้นสองร้อยห้าสิบบาทเท่า
นั้นให้เลือกเลยคุณจะเอาหมูสับหมูนุ่มเป็นไก่ทะเลก็สามร้อยห้าสิบแพงขึ้นไปอีกนิดเดียว
แต่ก็คุ้มนะดูสิได้ตัวเบอร์เลอร์ขนาดนี้
ไข่ก็ได้คุณจะเอาแบบนิ่มไข่ดาวไข่เจียวแล้วแต่คุณสั่งเลย
ลูกค้าเลือกเอาความเผ็ดตามใจชอบจะเอากี่เม็ดบอกเขาได้เลย

เค้กกะเพราจะแบ่งเป็นชั้นก็จะเป็นข้าวก่อนเนอะเป็นข้าวหอมมะลิอัดให้มันแน่น

ใส่ผัดกะเพราไปชั้นหนึ่งก่อนแล้วก็เอาข้าวโปะอีกหนึ่งชั้น
ก็จะเป็นคล้ายสามชั้นและข้าวกะเพราและข้าวนะ
บนสุดก็จะเลือกเป็นท็อปปิ้งเอาให้เต็มที่ตามแล้วแต่คุณสั่งคุณชอบให้มันจบแบบพูนๆเลยนะฮะ
นางสาววิพาดาเวทประสิทธิ์เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเป็นครูสอนฆากรรมแล้วก็การโรงแรม
ก็เลยเอาความรู้ด้านอาหารที่มีแล้วก็ความรู้ด้านเบเกอรี่ที่มีมาใช้กัน
เงินเดือนครูไม่พอหากิจกรรมให้กับผู้สูงอายุทำด้วยจะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันทั้งคุณแม่คุณลูก
คุณแม่ทำอาหารอร่อยก็เลยมีสูตรซอสผัดกะเพราโบราณ
คุณแม่เคยทำมาดัดแปลงมาทำเป็นเมนูเค้กกะเพรานะฮะ
อาศัยช่วงการระบาดของโควิดคนไม่ออกนอกบ้านก็ทำเค้กกะเพราขายออนไลน์ซะเลยครับ
สำหรับในช่วงของการสั่งช่องทางการสั่งอาหารคุณผู้ชม
เฟซบุ๊คพิมพ์ไปอ้วนเป็นหมูหรือเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอแบบนี้
ลองสั่งกันดูแต่ว่าร้านเขาอยู่นู่นนครสวรรค์นู่นนะ คืออาหารแบบนี้มันเป็นเค้กอย่างเงี้ยมันต้องทานแบบสั่งแล้วทานเลยเนาะ ค่ะ

แต่ว่าเป็นไอเดียเก๋แบบนี้เอามาฝาก
ใครลองทำดูคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่ง

เมนูที่สามารถมาประยุกต์ทำเป็นเค้กแบบนี้ก็ได้

ผมว่าคนคิดเขาไอเดียใช้ได้เลย

ไม่ชอบทานของหวานเหมือนพี่อย่างนี้ใช่ไหมคะ